จากเรื่องการเมืองมาดูเรื่องของดราม่าในสื่อสังคมออนไลน์นะคะ
กรณีของแกงจืดเต้าหู้ไข่
เขาเรียกกันว่าดราม่าเต้าหู้ไข่นะคะ
ตอนนี้ล่าสุดทางผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ
ก็ออกมาบอกว่าตอนนี้คุยกันรู้เรื่องแล้ว

ก็บอกว่ายอมรับคำติชมทุกอย่าง
แล้วก็ไม่ได้ห่วงว่าใครจะมองด้านใด

ก็แล้วแต่แต่ครูทำหน้าที่ของครูแล้วนะคะ
จากกรณีคลิปวิดีโอของนางชื่นกมลจรดรำ
ครูวิทยาศาสตร์โรงเรียนบ้านลำหาดจังหวัดสุรินทร์

ก้มกราบขอขมาหน้าเสาทง
หลังจากเด็กอ้างว่ากินแกงจืดเต้าหู้ไข่
ในโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียน
แล้วเป็นพิษถึงกับเข้าโรงพยาบาล

ก็มีข้อมูลออกมานะคะว่า

ถึงขั้นต้องกินแกงจืดเต้าหู้ไข่พิสูจน์อีกครั้ง

ก็ไม่ได้ปรากฏอาการว่าแพ้อย่างใดนะคะ
สุดท้ายนักเรียนก็เลยจะต้องมาก้มกราบ

ท่ามกลางสายตาของเพื่อนนักเรียน
น้องนักเรียนกว่าร้อยคนเนี่ยค่ะ

ไปพบกับนางชื่นกมลจรดรำหรือครูเล็ก

ซึ่งคุณครูก็กำลังตักของหวานอาหารว่าง
เป็นเมนูล่อช่องให้กับเด็กนะคะ
ก็พบว่าเด็กก็รับประทานกันอย่างอเด็ดอร่อย

ก็ขอบคุณสังคมที่ให้ความสำคัญกับครู
ไม่ว่าจะเป็นคำติหรือคำชม

ส่วนจะวางครูเล็กไว้ด้านขวาด้านขาว
หรือด้านดำก็แล้วแต่ทุกคนจะคิดนะคะ
ซึ่งเวลาที่เหลืออีกไม่กี่ปีก็ต้องเกษียณแล้ว
จะขอใช้ชีวิตทุกเวลาทุกนาทีให้มีค่า
อย่างน้อยเด็กในวันนี้
ถ้าวันหนึ่งได้เป็นผู้นำเขาก็จะต้องเป็นผู้นำที่ดี
ไปฟังเสียงบางส่วนของครูเล็กกันค่ะ
ก็ต้องขอบคุณนะคะที่ให้ความสนใจและดีใจ
ที่สังคมให้ความสำคัญกับครู
เพราะถือว่าเป็นผู้ที่จะกุมอนาคตของชาติ
แต่สิ่งที่คุณครูเล็กอยากจะบอกว่า
ไม่ว่าจะเป็นคำชมหรือคำติ
ครูเล็กก็จะรับมาแล้วเดินทางอย่างที่ครูเล็กตั้งใจไว้

ก็ขอให้ มันขึ้นอยู่กับใจที่คนมอง
จะเอาครูเล็กไปวางด้านดำหรือจะเอาครูเล็กไปวางด้านขาว

ก็เป็นการเปิดใจนะคะให้สัมภาษณ์ของครูเล็กล่ะค่ะ
ขณะที่นายคงฤทธิ์ชัยแสนเท้าผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลำหาด
กล่าวว่าหลังเกิดเรื่องก็ได้ว่ากล่าวตักเตือนครูเล็กไปแล้วว่า
บางครั้งมันก็ไม่เหมาะนับแต่นี้ไปจะทำอะไรก็ให้คิดก่อน

เพราะว่าบางครั้งในความประสงค์ดีมันอาจบกพร่องไปบางอย่างค่ะ
ซึ่งตอนนี้ได้ตั้งคณะกรรมการสืบข้อเท็จจริงแล้วนะคะ
ส่วนผู้ปกครองนักเรียนก็ได้คุยกันแล้วแล้วก็จบไปแล้วด้วย
รวมไปถึงอยากจะให้เรื่องนี้ยุติโดยเร็วค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าหลังจากที่เกิดกรณีขึ้น

อย่างหมอโอเองเจ้าของเพจเลี้ยงลูกนอกบ้าน
ก็ออกมาให้ข้อมูลให้ความรู้ว่าเรื่องของการแพ้อาหาร
จริงมันเป็นอาการส่วนบุคคลไม่ได้เกี่ยวกับว่าอาหารสกปรก
ดังนั้นมันก็จะไม่ลามไปจนถึงโรงเรียนจะเสื่อมเสียชื่อเสียง
เพราะว่ามันเป็นที่อาการแพ้ของตัวบุคคล
แล้วก็การตรวจสอบอาการแพ้ห้ามทำโดยภารการ
มันไม่ใช่ว่าจะต้องลองทานอาหารนั้นอีกครั้งหนึ่ง

แต่ควรมีกระบวนการทางแพทย์ในการตรวจสอบนะคะ
เรื่องนี้คุณผู้ชมมีการลงชื่อ
เพื่อที่จะเรียกร้องให้ครูรุษภาตั้งคณะกรรมการสอบอาจารย์
ตอนนี้ผู้ที่ร่วมลงรายชื่อดิฉันเข้าไปดูล่าสุด

ครับ ก็เป็นเรื่องในโซเชียลที่มีการแชร์ภาพต่อๆกัน
แต่ว่าเป็นการแชร์บางส่วนนะบางทีไม่รู้ทั้งหมด
แต่ก็มีการวิภาควิจารณ์กันไปก่อนแล้วเหมือนกันก็มีนะครับ